คุณผู้ชมช่วงนี้หลายคนไปเที่ยวกันแล้วแล้วก็หน้าร้อนแล้วอาจจะวางผงวางแผนการไปเที่ยวทะเลกันแล้ว
เวลาไปเที่ยวทะเลกับกลุ่มเพื่อนเนี่ยมันสนุกสนานค่ะคุณ
แล้วเขากำลังจะไปขี่แพร่โดนัทอะกลมอะ ถูกต้องแต่ระหว่างกำลังจะออกไปเล่นนะคุณ อ๋อกลม
ด้านเกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันขึ้นเหตุการณ์นี้จะเป็นยังไงแล้วทำให้เขาอกสั่นขวัญแขวนขนาดไหนไปดูกันค่ะ
โอ้ยังไม่ได้ตั้งตัว แล้วแบบนี้มันจะคุ้มไหมเนี่ย ก็คือหล่นเลยยังไม่ได้ลากออกทะเลยังอยู่แค่ชายหาด ตี ลังกา แล้ว คือ ความสนุก
ความสนุกที่มาเพียงแค่ ชั่วครู่ชั่วยาว ชั่วครู่จริง เอ้าพี่วนกลับมาใหม่
นี่มารับก่อนมารับก่อนเริ่มใหม่เลยอันนี้ต้องเริ่มใหม่เลยนะ ใช่ไหม
คุณพี่คนขับเนี่ยก็คงจะแบบเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายก็เลยเบิ้ลเร็วไปหน่อย ไวเกิน
โอ้โหเครื่องแบบเจสสกีไงออกตัวแรงไงคนข้างหลังคือยังไม่ได้เกร็งอะคุณเคยเหมือนนั่งมอไซค์รถออกใช่
มันล่วงอะดิ เออ ยังไม่ได้เกร็งเลยตี ลังกาหงายลงไปเลยเนี่ยม้วนลงไปเลยอะ
เชื่อเลยว่าแบบกลุ่มเพื่อนสามคนที่เล่นเครื่องเล่นนี้คงเข็ดเหมือนกันนะ
นะแบบพี่ออกตัวช้าหน่อยเดี๋ยวค่อยไปเร่งตอนกลางทะเล
ไม่ใช่มันเร่งเอาตรงนี้ยังไม่ เอาจริงมันเจ็บอยู่เพราะมันเป็นทราย
แต่จริงต้องระวังนะคุณผู้ชมคนที่ชอบเล่นเครื่องเล่นแบบหวาดเสียวแบบนี้
ต้องระวังจริงนะคะเครื่องเล่นพวกนี้มันมีแรงเหวี่ยงแรงกระชากค่อนข้างสูง
ดิฉันเป็นคนที่ชอบทำกิจกรรมอะไรอย่างนี้แต่ดิฉันไม่กล้าเล่นอะไรพวกนี้นะ
เพราะว่าที่ฉันเคยตกลงไปตอนเด็กอะแล้วขาใครไม่รู้อะ
ฟาดที่หน้าก็ต้องระวัง จริง
มันก็เป็นเครื่องเล่นที่อันตรายนะแต่ก็มีความสนุกจริง